นี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นเป็นผู้บาดเจ็บล้มลงไปแล้วนอนกองกับพื้นแล้วด้วยซ้ำ
แล้วดูคู่กรณีค่ะอ้าวนี่ แล้วทำไมถึงเข้าไปซ้ำเขาอีกด้วยนะ
ผู้เสียหายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ถูกคู่กรณีที่ถูกระบุว่าชื่อนายเอก
อายุสามสิบห้าปีเข้าไปทำร้ายแล้วก็ต่อยหน้าไปหนึ่งครั้ง
กระทั่งตัวชายอายุยี่สิบสี่เนี่ยล้มลงแล้วนะแล้วยังโดนถูกเข้ามาเดินเตะหน้าเข้าไปซ้ำอีกหนึ่งครั้ง
คนเห็นเหตุการณ์พยายามเข้าไปห้ามแล้วก็แยกตัวกันออกมาอย่างที่บอกเกิดขึ้นที่สนามฟุตบอล
คุณผู้ชมสังเกตง่ายเขาก็ยังใส่ชุดกีฬากันอยู่ด้วยนะเนี่ยใส่ชุดเตะบอลกันอยู่ด้วยค่ะ
พี่ชายของผู้เสียหายก็คือชายอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงโลกออนไลน์
แล้วให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ว่านี่แหละต้นสายปลายเหตุนะคะ
พี่ชายบอกนะเรื่องราวเกิดแปดพฤษภาคมน้องชายถูกทำร้าย
แล้วในเอกซึ่งเป็นคู่กรณีมาเจอกันในการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้
ตอนจังหวะแข่งกันนะคุณเตะบอลน่ะมันก็มีกระทงกระแทกกันบ้างอะไรแบบเนี้ย
จังหวะหนึ่งพี่ชายเล่านะพี่ชายบอกในเอกอะ
เข้าไปที่ขาน้องชายจากด้านหลังระหว่างเล่นฟุตบอลกันอยู่
แล้วเกมถึงขั้นต้องหยุดไปชั่วขณะเลยค่ะ แล้วพฤติกรรมของนายเอกก็เลยทำให้เพื่อนๆร่วมทีมของน้องชายผมเนี่ยไม่พอใจ
แล้วตัวเขาเองเองก็มีการแชร์วิดีโอไลฟ์ตอนการแข่งขันตอนที่เขาแข่งกันอยู่ตอนนั้นด้วย
ในเอกคู่กรณียังมาคอมเมนต์ต่อว่าเหตุการณ์นี้คู่กรณีไม่พอใจ
ก็เลยเดินมาเอาเรื่องกับน้องชายผมคุณผู้ชมนี่นี่อันนี้อันนี้ตอนที่ระหว่างเขาแข่งกันอยู่
แล้วพี่ชายก็ไลฟ์ไงไลฟ์เพราะว่ามันเป็นการแข่งฟุตบอลมันก็ไม่ได้มีอะไรอะ
ให้ดูเกมการแข่งขันปรากฏมันมีจังหวะกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นในสนามฟุตบอลตอนแข่งขัน
สุดท้ายพี่ชายบอกว่า กลายเป็นในเอกมาหาเรื่องกับน้องชายเขา
ดักทำร้ายน้องชายผมทั้งต่อยและเตะจนน้องเนี่ยบาดเจ็บถึงขั้นปากฉีกต้องเย็บถึงสี่เข็มนะคะ
ทีนี้คู่กรณีเนี่ยมีการมาพูดคุยกับผู้ใหญ่ทำนองว่าอยากให้เรื่องจบไปแล้วต่างคนต่างอยู่
แต่ถ้าไม่อยากให้จบจะยังไงก็ได้ ครอบครัวก็เลยขอแจ้งความไว้และยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นี่ก็เป็นภาพบาดเจ็บของน้องชายนะคะที่เจ้าตัวบอกว่าอยากจะเอามาร้องสื่อ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรกันแน่อีกฝั่งหนึ่งที่ถูกระบุว่าชื่อในเอก
ถ้าจะชี้แจงก็ติดต่อผ่านเราได้เลยนะคะ
ย้ำอีกครั้งนะเล่นเกมกีฬาไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ
นั่นคือน้ำใจนักกีฬาที่แท้จริงตาม